ทุกคนเนี่ยซ้อมได้ดีมากเพื่อแย่งตำแหน่งกันก็คงจะไม่ทดสอบอะไรมากเพราะว่ามีแนวทางชัดเจน
อยู่แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางคนบ้างให้ทุกคนได้พิสูจน์ตัวเองแต่จะพยายามทำให้ดี
ในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนเดินทางไปอุซเบกิสถานไม่กังวลตำแหน่งไหนเลยเพราะทุกคนเนี่ยก็มีการทดแทนกันได้นะครับทีมไทยในอันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกขณะที่บาเรนอันดับแปดสิบเก้าของโลกครับส่วนช่วงเย็น เมื่อวานเนี่ยนะครับทีมไทยก็ลงฝึกซ้อมที่ บี จี Stadium สังเวียนการแข่งขัน